พาคุณผู้ชมไปดูท่าทีอีกฝากฝั่งหนึ่งบ้างครับ
หลังที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศวางมือทางการเมืองนะครับ
แน่นอนทางด้านของรองหัวหน้าพักเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์

บอกว่าโอ้แปดเก้าปีที่ผ่านมาท่านก็ทำประโยชน์คุณงามความดีเอาไว้มากมาย
เป็นเรื่องที่ออกมาเปิดเผยให้สัมภาษณ์จากคุณธนกรวังบุญคงชนะครับ
รองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติก็บอกนะครับว่าทราบข่าวมาตลอดแหละ
ก็เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมท่านพลเอกประยุทธ์ก็วางมือทางการเมือง
ผมคิดว่าท่านก็ได้ทำตามในสิ่งที่ท่านคิดแล้ว
ตลอดเวลาแปดเก้าปีที่ผ่านมาท่านได้สร้างคุณงามความดี
สร้างคุณอุปการณ์ให้กับประเทศมากมาย
หากมองด้วยใจที่เป็นธรรมเป็นกลางนะครับ
เพราะฉะนั้นบอกว่าวันนี้ต้องขอบคุณท่านที่ทำงานอย่างเต็มที่
เพื่อประชาชนและก็ประเทศชาติและสถาบันอันเป็นที่รักมาโดยตลอด
ผมคิดว่าท่านเป็นสุภาพบรุษทางการเมือง
ส่วนตัวมองว่าเมื่อท่านยุติบทบาททางการเมืองแล้ว
พักการเมืองก็ไม่ควรจะไปด้อยค่าหรือใช้วัฒกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อท่านนะครับ
เมื่อถามว่าการลาออกของพลเอกประยุทธ์จะเป็นปัจจัยทำให้พักรวมไทยสร้างชาติ
ไปร่วมกันกับพักการเมืองอื่นหรือไม่เพื่อผลักดันคนอื่นเป็นนายกหรือเปล่า
คุณธนกรก็บอกนะครับว่าการเลือกนายกเนี่ยพักมีจุดยืนชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่เห็นด้วย
กับแคนดิเดตนายกของพักเก้าไกลเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนใจพวกเขาได้
ทุกอย่างก็เป็นไปตามมติภักดิ์ที่เคยคุยกันก่อนหน้านี้นะครับ
ส่วนการลาออกของพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยระบุว่าก็ไม่ได้มีการส่งสัญญาณอะไร
แต่ท่านเนี่ยไม่อยากจะเป็นคู่ขัดแย้งแล้วก็ไปส่งผลกระทบกับพักก็เลยตัดสินใจในการที่จะลาออกครับ
แต่ก็ยังคุยกันทุกวันนะครับมีการแซวกันบ้างว่าจะทิ้งกันหรือเปล่า
ท่านก็ตอบว่าผมไม่ทิ้งแก๊กหรอกอะไรแบบนี้มาทิ้งพักหรอกเรารักกันอยู่แล้ว
ฟังเสียงคุณธนกรหน่อยนะครับ วันนี้ท่านยุติบทบาททางการเมืองแล้วก็ ท่านก็ ผมคิดว่าความดีของท่านมัน มันยังอยู่แล้วก็มันคุ้มครองท่านได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือมันไม่มีความจำเป็นที่บรรดานักการเมืองหลายหลายท่านที่ออกมาพูด
จา ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับผมคิดว่าตรงนี้ เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ย จะทำอะไรก็ก็ควรคิดก่อนนะครับไม่ใช่ทำไปด้วย จิตที่เป็นอกุศลนะครับ
ผมเองก็คุยกับท่านอยู่เกือบทุกวันนะฮะ
ท่านก็ ผมก็บอกก็แซวๆท่านบ้างว่าท่านท่านยกทิ้งผมแล้วอะไร
ท่านก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ทิ้งแด๊กหรอกไม่ทิ้งพวกเราหรอก
เรารักกันอยู่แล้วนะครับท่านก็ไลน์มาคุยกันอะไรเงี้ยนะครับ
ท่าทีกับการวางมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะคะ ครับอืม